ไปดูที่ยาลากันหน่อยนะคะอันนี้เป็นโจรขโมยโทรศัพท์ค่ะ
แต่ว่าห้างสรรพสินค้าเขาก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วล่ะ
ตำรวจก็ไปตามจับตัวได้หลังจากก่อเหตุหนึ่งวันนะคะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกไม่ได้ทำ
แต่ภาพมันฟ้องชัดแบบนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะคนร้ายเนี่ยนะคะก็ทำทีเป็นลูกค้าเข้าไปดูโทรศัพท์มือถือในร้านบานาน่า
ในห้างโคลิเซียมซีนิเพล็กซ์กลางเมืองยาลา
แล้วอาศัยจังหวะที่พนักงานเผลอเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางวันนะคะบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้เอง

ผู้กำกับการตำรวจภูทรจังหวัดยาลาก็เร่งรัดชุดสืบสวน
ค้นหาตัวคนร้ายตามรูปภัณฑ์สันธารในกล้องวงจรปิด
ก็ติดตามทั้งกล้องวงจรปิดในห้างแล้วก็กล้องวงจรปิดตามเสาไฟของเทศบาลนครยะลา
แล้วก็ไปจับตัวได้ทราบชื่อคือนายสาการิยาบากาวัย สามสิบห้า ปี
ก็นำตัวมาดำเนินคดีแจ้งข้อหารักทรัพย์ไป
ทีนี้ระหว่างสอบสวนเนี่ยผู้ต้องหาก็ให้การปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ทำไม่ใช่เขา
แต่พนักงานสอบสวนมีหลักฐานแน่นหนาเพียงพอ
ก็ส่งตัวดำเนินคดีต่อไปค่ะ